เอาล่ะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์มาพูดถึงเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขกันหน่อยนะคะ
เรื่องของการรับประทานอาหารอร่อย
และหลายคนบอกกลางเดือนแบบนี้แล้วฉันอยากจะหาอะไรอร่อยทาน
พาไปกินผัดไทยหอยทอดกันดีกว่านะ
หอยทอดร้านนี้บอกเลยนะคะว่าเขาใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หอยแมลงผู้ตัวโตในราคาย่อมเยาว์ด้วยค่ะ
ร้านจะอยู่ที่ไหนรีบปักหมุดไปด้วยกันค่ะ
หอยทอดผัดไทยนี่ร้านสามนายค่ะ
นายขยันนายหมั่นนายเพียร ชื่อดีชื่อดีนะ ดี
ร้านนี้อยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
นี่ค่ะเจ้าของร้านคุณพี่พัชริยาเผือกหนู
เป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งแม่ครัวผัดเองปรุงเองค่ะ
แต่ก็มีลูกสาวแสนสวยคอยเป็นลูกมือด้วยนะคะ
เมนูขึ้นชื่อของที่นี่ถ้ามาแล้วก็ต้องสั่งตามที่เขาโปรโมทแหละ
ก็คือผัดไทยหอยทอดครับทางร้านนะจะเลือกใช้กุ้งสดตัวโต
โตใส่ลงไปผัดในกระทะร้อนพร้อมกับน้ำปรุง
ที่ทำเป็นสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านเลย
รสชาติมันจะเปรี้ยวหวานพอดีแล้วผัดออกมาหน้าตาแบบนี้
ไทยกุ้ง อุ้ยน่าทานนะไม่ใช่แค่ผัดไทยหอยทอดหอยทอด
เขาจะใส่หอยแมลงผู้ตัวใหญ่พิเศษนี่

อวบอ้วนฟูเลยนะ
และที่สำคัญนอกจากความใหญ่แล้วต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น

ใช่ไหม
คือเราดูมันเป็นการดูก่อนน้องใบตอง
การรับรสอาหารของเราเนี่ยมันต้องให้ครบ
ตาดูจมูกดมหูฟังเลยล่ะ สี่สี่อย่างไง

ฟังก็ฟังแล้วก็จมูกเนี่ยดมกลิ่นเข้าไป
แล้วสุดท้ายก็รับประทานมันจะได้ครบ

ค่าคุ้มราคาแบบนี้เลยนะ และนอกจากเมนูเด็ดรสชาติอร่อยแล้วนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดลูกค้านั่นก็คือ
นั่นก็คือ พระเครื่อง
เดี๋ยว มาร้านนี้
มาดูพระเครื่อง คุณได้ดูพระเครื่อง

แล้วมีพระพิคเนธนำเข้ามาอันเชิญมาในบ้าน

เรื่องประหลาดที่ว่านะคุณชนะคุณผู้ชม
คือเป็นเรื่องดีอย่างการถูกรางวัล

บ่อยเป็นพิเศษ บ่อยเป็นพิเศษเลย
ไม่ใช่แค่นั้นก็ขายดีขึ้นเรื่อยด้วย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเนี่ยมั้งน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราร่ำรวยขึ้นรุ่งเรืองขึ้น
อาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรอกแต่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ก็เลยสะสมมาเก็บไว้เผื่อใครชื่นชอบพระเครื่อง
เครื่องรางของขลังวัตถุโบราณแบบนี้ก็จะได้มาชมกันด้วย
ทานผัดไทยหอยทอดอร่อยแล้วก็ลองไปดูได้นะ
ร้านสามนายค่ะอยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
คือผัดไทยเขาดูแบบชุ่มฉ่ำน่ากินนะ

บางร้านก็จะผัดแบบให้มันชำ

เอางี้ละกันผมบอกเอามาโชว์ได้นะ

พร้อมกับกินผัดไทยอร่อย